มีอยู่อีกหนึ่งเรื่องที่มันก็เป็นเรื่องที่แบบ
เฮ้ย ฮู ฮาฮะ

คือมันเป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันในโซเชียลนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ

เพราะว่าคุณรู้จักเจ้าตัวกรูดไหม?
กรูด มนุษย์ต้นไม้

ค่ะอันนี้คนดูหนังรู้แน่นอน

ผมมีภาพให้ดูแบบว่าคร่าวแล้วกัน

คนที่ไม่ได้ดูหนังอาจจะไม่คุ้นเคย

I am Groot เสียง

มันจะเป็นเจ้าตัวต้นไม้ที่อยู่ในหนังนะ

แต่ว่าที่ดิฉันจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยก็คือว่าเจ้ากรูดที่เป็นรูปปั้นต้นไม้เนี่ยนะ
เขามีคนไปบนไปขอเรื่องแบบการงานให้ประสบความสำเร็จ
แล้วก็เฮ้ยงานเขาประสบความสำเร็จขึ้นมาก็เลยต้องไปแก้บน
เป็นเรื่องที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
ไปที่นี่เลยค่ะอย่ารอช้าคุณเห็นไหมนี่ที่นี่เขามีรูปเป็นเหมือนแบบหุ่น
เจ้าตุ๊กรูดตั้งอยู่ที่สวนองุ่นอิ่มสุกอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มาถึงคุณก็จะเห็นบรรดานนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปกับรูปปั้นกรู๊ดเต็มไปหมดเลย
คือแต่ระหว่างที่นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายภาพอยู่เนี่ยเขามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
แล้วก็บอกแบบขอเวลาห้านาทีนะทุกคนขอห้านาที
เพราะว่าเขาเนี่ยจะนำนี่ค่ะเครื่องเส้นไหว้มีทั้งไก่ต้มน้ำแดง
ดอกไม้ทูบเทียนของเส้นไหว้ต่างนี่แหละมากราบไหว้
อย่างที่บอกก็คือมาแก้บนหุ่นรูปปั้นกรูดตัวนี้

มันก็เลยสร้างความฮือฮามากให้กับบรรดานักท่องเที่ยว
ที่เขากำลังไปยืนถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
คุณพี่คนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าจิรพันธ์ตันกุล
เขาก็เลยเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังว่า
ก่อนนี้เนี่ยนะเขามาที่สวนองุ่นครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็มาเจอกับรูปปั้นกรูดต้นนี้
รูปปั้นนี้นะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกรูดมาก
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
ดนใจเขานะว่าให้ลองอธิษฐานขอพรกับต้นไม้กรูดดู
เขาก็เลยขอไปเรื่องงานนะคะบอกว่าขอกรูดนะมนุษย์ต้นไม้เนี่ยนะ
ช่วยโดนบันดาลให้มีคนเข้ามาชมในเฟซบุ๊คที่เขาเขียนเนี่ย
ถึง สองพัน คนด้วยเถิด ถ้าเกิดมาดูกัน สองพัน คนแล้วถึงตามที่เขาต้องการแล้ว
เขาจะนำของมาแก้บนมาถวาย
เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงของพี่จิรพันธ์ชัด
ว่าเขาเนี่ยขอยังไงอธิษฐานยังไงไปฟังอีกครั้งค่ะ
พอดีวันนั้นขอไว้ครับขอกับเป๊ปซี่ไว้ครับ
ที่ว่าพอดีทำเพจเกี่ยวกับท่องเที่ยวอะครับ

การที่เพจจะขึ้นนี่มันยากมากเลย
พอดีก็โพสต์เกี่ยวกับสวนองุ่นนี้ไปฮะ
เลยรู้ว่าเออถ้ามีแฟนเพจสนใจมากดไลค์
ถึงสองพันคนเนี่ยจะเอาไก่มาเลี้ยงเจ้าที่

พอดีพูดไปแค่สองวันเจอคนมีความสนใจ
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวครับ
งานเขาก็บ่ได้ลบหลู่อย่างนี้นะ

เจ้าที่เราเป็นคนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าวันนั้นมาขอกับเจ้าที่ไว้
คือพี่เขาเนี่ยทำเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
แล้วเพจเนี่ยมันเงียบมากเลย
เขาก็เลยโพสต์เรื่องที่เกี่ยวกับสวนองุ่นแห่งนี้ที่เขามานี่แหละ
เขาจะมาแก้บนก็คือเอาไก่มาเลี้ยงเจ้าที่นะฮะ

หลังจากที่กลับไปโพสต์ได้เพียงแค่สองวัน

มีคนให้ความสนใจมากเลย
เขาก็มีความเชื่อส่วนตัวคือส่วนตัวพี่เขาเนี่ยนะ
เป็นคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
หลังจากโพสต์ได้เพียงสองวันนะคะ
ปรากฏว่ายอดผู้ชมที่เข้าไปอ่านในเพจของพี่เขาเนี่ย
เพิ่มมาเป็น ห้าพัน คน
จริงจากเพจที่มันเงียบเป็นหลักร้อยอะคุณ
เข้ามาดูกัน ห้าพัน คน
เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละน่าจะเกิดจากแรงอธิษฐานที่มา
ขอพรจากรูปปั้นกรูดแน่เลย

ธิษฐานไปแล้วขอไปแล้วก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บน
เป็นการขอบคุณนะคะซึ่งคุณพี่จีรพันธ์เนี่ย
เขาบอกอีกด้วยว่าเรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องตลกสำหรับบางคนนะ
แต่สำหรับตัวคุณพี่เขาแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่ารูปปั้นกรูดเนี่ย
มันต้องไม่ธรรมดาแต่เขาก็บอกว่าเออทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาเป็นคนเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอะไรแบบนี้
แต่ว่าเนี่ยมันคือเป็นความแปลกตรงที่ว่า
กรูดทำมือรูปหัวใจอยู่
คือไม่ได้ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คนไทยคุ้นเคย
ไม่ใช่เป็นต้นไม้จริงเป็นรูปปั้นของกรูด
ที่ลักษณะเป็นมนุษย์ต้นไม้ที่เหมือนมีชีวิต

ทุกวันนี้นะผมว่าเจ้ากรูดตัวนี้น่าจะเป็นสีขาวไปแล้ว แป้งโรยเต็มเลย ทำไมอะ

แล้วก็ถู แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นความเชื่อ
ใช่ของแต่ละบุคคลนะคุณผู้ชม

พี่เข้าไปขอเรื่องยอดไลค์ยอดแชร์ในเฟซ

ขอบ้างไหม ให้ยอดไลค์ยอดแชร์ใน ขอยอดไลค์ยอดแชร์
เฟซบุ๊คแฟนเพจของเรานั้นกระเตื้องกระจุยกระจุยกระจุยกระจาย จากคุณผู้ชมนี่แหละ